ดูอีกหนึ่งเรื่องเห็นบอกว่าโผล่คุณชิสา

เพราะอะไรมันโผล่อยู่ในน้ำอะ

แล้วเป็นตัวอะไรอะโผล่แบบนั้นอะ

ไป ไปดูเลยค่ะไปไปตามหนองน้ำนี่เลย ชาวบ้านบ้านสาราน้ำหมู่แปด ดูตรงนี้เลยเหรอ
ตำบลคลองเปี๊ยะอำเภอจนะจังหวัดสงขลาเนี่ย
บอกว่าเจอเจอตัวอะไรสักอย่างอยู่ในบ่อเล็กตรงนี้

ค่อยดูแล้วสุดท้าย สุดท้ายตัดภาพมาที่ตัวนี้เลยค่ะ
เจอไอ้ตัวพันนี้อยู่ในหนองน้ำตรงนั้น
ถูกต้องเลยมันเป็นบ่อเล็กเองนะมันก็แอบอาศัยอยู่ได้
ลูกจราเข้ตัวนี้ความยาวประมาณครึ่งเมตรอะค่ะ
สิบเซน ห้าสิบเซนมันอยู่ในแอ่งน้ำนี่แหละ
ห่างจากบ้านของชาวบ้านประมาณแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง
โอ้ อีกนิดเดียวอะถึงบ้านแล้วนะคะ
ชาวบ้านตกใจเย้ยมายังไงอะ
เพราะไม่คิดว่าจะเจอจอราเข้ในหมู่บ้าน
แล้วมันอยู่ใกล้กับพวกเหมือนกับที่นาด้วยไง
แถวนั้นก็มีวัวควายอยู่แยะเยอะแยะด้วย

นั่นน่ะสิแล้วมาอยู่ทำไมตรงนี้
ชาวบ้านงงค่ะไม่รู้มันมาจากไหน

กำลังนำลูกปลาไปปล่อยในแอ่งน้ำหน้าบ้านตรงนั้นแหละ

แต่จังหวะนั้นแหละค่ะสังเกตเห็นว่า
อ๊ะมันตัวอะไรลอยอยู่ในน้ำผลุบ
กำลังรอกินลูกปลาหน่อยเลย
เกือบไปซะแล้ว
คือตอนแรกเนี่ยก็ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่คาดคิดหรอกว่ามันเป็นจราเข้ใช่ไหม
ก็เลยหาสุ่มปลาเนี่ยค่ะ
มาสุ่มสุ่มสุ่มสุ่มไปในน้ำน่ะ
ปรากฏว่าพอจับมันมาได้เอ้า

อาจจะดูเหมือนเป็นลูกไอ้เข้นะแต่นี่มันเตรียมแล้วนะ
เจริญเติบโตเต็มวัยใกล้เคียงกับคำนั้นได้เลยนะ
โหคุณค่ะจราเข้ก็คือจราเข้
เป็นสัตว์นักล่าอย่าได้ประมาทเลยทีเดียว

เออมันมาจากไหนพ่อแม่มันเป็นใคร

ก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะหลุดมาช่วงที่เกิดฝนตกน้ำท่วม
มันก็ไหลตามลำคลองหนองน้ำมานั่นแหละ

เจอตัวเดียวแล้วเดี๋ยวยังจะเจอตัวอื่นอีกไหมล่ะ
มันจะมีตัวสองตัวสามหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะให้ทางหน่วยงานด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย

รับไปดูแลหน่อยหรือว่ามาช่วยจัดการหน่อยแล้วก็ช่วยตรวจสอบให้หน่อย

แล้วปลาที่จะไปปล่อยล่ะยังไงล่ะ
เรียบร้อยสิ
ไม่รู้ว่าอยู่ในท้องจราเข้ยังอะ
แต่ว่าเห็นอย่างนี้เราก็เตือนภัยกันแล้วกัน